ทุ่งนะคะมาที่เลยหน้าห้างหน้าเวทีได้เลยนะคะ
เพราะว่าลูกทุ่งนะรุ่นเก่าค่ะ
เขากลับมามีผลงานกันอีกครั้งหนึ่งแล้ว
เดี๋ยววันนี้เรารวบรวมมาให้ดูกันว่ามีใครบ้าง
คนแรกเจ้าของเพลงฮิตนะคะทำให้การสั่งกาแฟเปลี่ยนไป
คิดอยู่นั่นคิดอยู่หน้าเคาน์เตอร์กินไม่ออก
หวังว่าจะไม่ได้กินโอ้นะคะใช่แล้วคุณผู้ชมค่ะ

ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตาเลยนะ
ด้วยความดีใจจริงแล้วก็ขอบคุณหลายเลยนะคะ
กับแฟนที่ให้การต้อนรับการกลับมาของเธออีกครั้งค่ะ

อย่างที่คุณผู้ชมทราบกันดีขอใจเธอแลกเบอร์โทรค่ะ
โด่งดังเป็นผู้แตกโด่งดังมากนะ
เรียกว่างานเดินสายร้องเพลงของเธอเนี่ยกำลังรุ่งเลยกำลังไปได้สวยเลยแต่แต่แต่แต่ไม่นานคุณผู้ชมเจ้าตัวก็ต้องมาเจอกับมรสุมก้อนโต เมื่อคุณแม่ของเธอประสบอุบัติเหตุอย่างหนักค่ะแล้วก็ ตัวเธอนะต้องมาเจอปัญหา ค่ะ อืม
เรื่องของสุขภาพด้วยตอนนั้นที่มีข่าวเกือบเดินไม่ได้พี่หญิงลี
เออแล้วตัวเธอค่ะเนี่ยนะก็ได้รับผลกระทบกับงานร้องเพลงนะ
แล้วก็เธอเนี่ยต้องใช้เวลาก็รักษาตัวนะนะแล้วก็สภาพจิตใจอยู่นานเลย
กว่าจะกลับมาจับไมค์ร้องเพลงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ผลงานเพลงที่ปล่อยในช่วงที่ผ่านมาแต่ละเพลงของเธอค่ะ

เจ้าตัวเองก็เครียดอยู่เหมือนกันแล้วก็กังวลอย่างมากเลย
ซึ่งก็มีกระแสวิภาควิจารณ์นะทั้งชื่นชอบทั้งคอมเมนต์ตำหนิค่ะ
แต่ต้องบอกว่าเสียงชื่นชมเนี่ยค่อนข้างจะมากกว่าไง
เพราะว่ามันเป็นคำฮิตติดปากในการสั่งกาแฟทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
ร้องได้นะทั้งแบบเด็กนะรุ่นโตก็ร้องได้
ดูท่าเต้นซะก่อนฮิตทั่วบ้านทั่วเมือง ทั้งวงการ ดูก่อน
มุมซ้ายอะ เสื้อน้ำเงินน่ะเหรอ
เนี่ยเนี่ยตำนาน งานโอ้เสื้อดำก็สู้อยู่นะ
จะบอกว่าพี่หญิงลีเนี่ยขอบคุณบันเทิงไทยรัฐหลายต่อหลายครั้งเลยนะ
แกมาออกรายการสดกับเราทำให้เพลงนี้เป็นฮิตติดกระแสขึ้นมาเลย
อแรกๆเนาะขอบคุณพี่หญิงลีด้วยนะคะ เพลงเขาก็มันม่วนจริงๆนะคุณผู้ชมนะต่อกันที่อีกหนึ่งลูกทุ่งสาวตัวแม่สุดปังอย่างพี่ตั๊กแตนชล
คนนี้บอกเลยว่าได้หวนกลับมาจับไมค์ร้องเพลงของตัวเองอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่พี่เอสุภาชัยผู้จัดการสุดฮอตของเรา
ทำการเช่าซื้อลิขสิทธิ์เพลงต่างๆที่พี่ตั๊กกะแตนเคยร้องเมื่อครั้งยังอยู่ในค่ายแกรมมี่โกลด์ให้ได้ร้องอีกครั้งนึงอะคือก่อนหน้านี้นะเวลาพี่ตั๊กกะแตนเขาไปขึ้นคอนเสิร์ตแฟนเพลง
มาโด่งดังอีกครั้งร้องยังไงช่วยร้องหน่อยได้ไหม
เขาดังทั้งนั้นเลยนะไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้
หนาวแสงนีออนอะไรอย่างนี้มากมายเลย
ปิดท้ายกันที่ลูกทุ่งสาวตัวแม่ของวงการอีกคนก็คือ
ยุ้ยญาติเยอะคนนี้นี่
เองเป็นอีกหนึ่งคนที่มีผลงานเพลงแต่ละเพลงลูกเด็กเล็กแดง
ร้องกันได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อให้ด้วยห่อให้ด้วย
พกเมียมาด้วยเหรอพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ย
ห่างหายจากการปล่อยผลงานเพลงไปนานห้าปี
แล้วพอช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
ยุ้ยแกปล่อยเพลงใหม่ออกมาที่มีชื่อว่าไม่อยากพกผัว
ไม่อยากเอาผัวมาเลยเดี๋ยวมันรั่ว
ไม่อยากเอาผัวมาเลยนางเพื่อนก็เย้ย
นางเพื่อนก็เย้ยผัวมา
ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ของพี่ยุ้ยก็ต้องบอกเลยว่า
จัดเต็มอีกแล้วดูท่วงท่าพี่แกแหมเต้นสมันเลย
ทำนองก็แบบว่ามาแบบว่าสนุกติดหูเลยนะ
เต็มที่ไม่เสียชื่อลูกทุ่งสายแดนค่ะ สุดยอดจริงๆนะแม่ไม่อยากเอาผัวมาเลย งานนี้แต่ชีวิตจริงนะคะคุณสามีมานั่งเฝ้าหน้าสตูเลย เพราะว่า รักไม่ใช่ไม่ใช่ หมายถึง สามี นี่หมายถึงตัวเองใช่ไหมคะ